ช่วงนี้นะครับเราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่บ้านหลังหนึ่งที่นครปฐม
คือไม่น่าเชื่อนะฮะเรื่องของเครือญาติญาติพี่น้องกันนะครับ
แต่มีปัญหากันเกิดขึ้นเป็นคดีความกันคือเรื่องการขโมยกล้วยด่าง ใช่ค่ะ
แต่มันไม่จบนะเรื่องคาราคาซังอยู่รอขึ้นศาลกันด้วยนะครับ
แต่เมื่อช่วงตีหนึ่งของเมื่อคืนวันก่อนเนี่ยคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
ที่ว่าถูกกล่าวหาว่าไปขโมยกล้วยด่างเขาเนี่ยบุกไปที่บ้านของคู่กรณี
ซึ่งความจริงก็คือพี่สาวของตัวเอง เป็นญาติพี่น้องกันแท้บ้านก็อยู่ใกล้กัน
แม้จะเป็นพี่สาวต่างแม่ก็ตามไปถึงเนี่ยไปยิงเขาเนี่ยนะฮะ
ตายสองเจ็บอีกหนึ่งนะฮะคนในบ้านนะบันทึกภาพเหตุการณ์ในช่วงเวลานั้นเอาไว้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ
เสียงปืนเนี่ยโอ้โหดังไปหมดเลยนะฮะ ป๊า ถ้าอัดเสียงอยู่ อัดเสียงอยู่หลบหลบ อัดเสียงอยู่ จะเดิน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

งหวัดนครปฐมนะครับทุกผู้ชมครับ ส่วนภรรยาชื่อนางสุกัญญาผู้แก้วอายุสี่สิบแปดเป็นสองสามีภรรยา ในคลิปเนี่ย คนร้ายเนี่ยมาที่หน้าบ้านคนร้ายชื่อนายสมเจตผู้แก้วอายุสามสิบห้า น้องชายต่างมันดาของนางสุกัญญา บ้านอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ สุดท้ายเนี่ยนะครับ
แล้วมีหลานชายคนนึงชื่อนายคณากรอายุยี่สิบห้า ถูกยิงเข้าที่หัวเก่าหัวเข่านะฮะได้รับบาดเจ็บนะครับ
มาถึงเนี่ยคือคณากรเนี่ยถูกยิงก่อน เพราะว่าเจอกับนายสมเจตที่หน้าบ้าน ค่ะ
ตอนที่นายสมเจตเข้ามาตอนตีหนึ่งเมื่อคืนวันก่อน
ก่อนที่พ่อกับแม่จะออกไปช่วยลูกชายถูกยิงเสียชีวิตทั้งคู่
ขณะที่นายสมเจตมือยิงนะครับนายสมเจตผู้แก้วพอยิงเขาเจ็บเขาตายแล้ว
หนีกลับไปที่บ้านตัวเองซึ่งอยู่ไม่ไกลกันไปซ่อนตัวอยู่ในบ้าน
ตำรวจสพเมืองนครปฐม นี่ฮะได้รับแจ้งเหตุก็มาที่ที่เกิดเหตุ

แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยถ้าไล่กันไปไม่น่าเชื่อนะครับ
นายสมเจต มือยิงเนี่ยนะครับ เป็นญาติพี่น้องนะเป็นน้องชายกับนางสุกัญญา
เป็นน้องต่างมารดาพ่อเดียวกัน
มูลเหตุเรื่องนี้ก็คือนายสมเจตก่อนหน้านี้
มาขโมยกล้วยด่างพันแดงอินโดราคาสองแสนบาทจากบ้านของพี่สาว
คือหลานชายเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเขาเป็นคนปลูกเอาไว้
แล้วเขาเห็น วันที่มาขโมยเนี่ยเขาบอกทีแรกเนี่ยเห็นมาด้อมมองก่อน
แล้วอีกสักไม่กี่วันเนี่ยกล้วยด่างแดงอินโดเขาหายไป
ไปไล่สืบดูถึงรู้ว่าเอ้า นายสมเจตเนี่ยเอาไปก็ไปแจ้งความเอาไว้
สุดท้ายนายสมเจตเนี่ยเอามาคืน แล้วพยายามเคลียร์บอกว่าขอให้จบเรื่อง
แต่ทางฝั่งบ้านของผู้ตายผู้เจ็บเนี่ยเขาบอกเขาไม่จบ
เขายืนยันว่าเรื่องนี้เอาให้ถึงที่สุด
แล้วศาลเนี่ยนัดไต่สวนกันยี่สิบสองธันวาคมที่จะถึงนี้แล้วนะฮะ
เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มีประเด็นเคยพิพาท
เคยมีเรื่องทำร้ายร่างกายอะไรกันมาอยู่ด้วยอะ
พอมามีเรื่องกล้วยด่างเนี่ยก็เลยไม่ยอมกัน
ใช่เขาบอกว่าเรื่องกล้วยด่างเหมือนตอนแรกผู้ก่อเหตุ

แล้วก็บอกว่าเอาคืนแล้วไม่เอาเรื่องเอาราวได้ไหมล่ะ

แต่ทางฝั่งผู้เสียชีวิตเหมือนกับว่าก็แจ้งความเอาไว้แล้ว
มันก็เดินหน้าเรื่องของกระบวนการทางกฎหมาย
ใช่แล้วทางฝั่งของผู้ตายเนี่ย
ที่เป็นฝ่ายสามีคือนายคุณากรเนี่ย
ที่เป็นพ่อของของหลานชายของนายสมเจตเนี่ย
เหมือนกับเคยมีเรื่องกับนายสมเจตมา
มีเรื่องเป็นสิบปีแบบถึงขั้นเคยถูกตีหัวแตกอะไรประมาณอย่างนี้
พอมันมีเรื่องกล้วยด่างอีกเขาก็เลยไม่ยอมความกัน

นี่ฮะตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวนายสมเจตได้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายสมเจตบอกว่าสาเหตุนี่ฮะวันรุ่งขึ้นนะครับ
คุมตัวมานะครับแล้วจะพาไปฝากขังที่ศาล
เพราะว่าผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ไปทำแผน
นายสมเจตบอกว่าที่ยิง พี่สาวพี่เขยแล้วก็หลานชาย
อันนี้เขาอ้างนะบอกว่าตั้งแต่มีเรื่องมีราวกันเนี่ย
ถูกต่อว่ามาโดยตลอดก็เลยบันดาลโทษะ

แล้วเขาก็ด่าถอดด่ายาบคาย
แล้วก็แล้วก็ด่า มารดาผม

ผมก็เลย บันดาลโทษะนี้นะครับ
เมื่อสักครู่นี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
นี่คือนายสมเจตคนก่อเหตุ

ยิงพี่สาวกับพี่เขยเสียชีวิต

ก็เดินออกมาเพื่อจะกลับไปที่บ้านตัวเอง
หลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านตัวเอง

นี่แม่แม่ผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปแล้วค่ะ

เล่าข่าวนี้ไปแล้วที่แม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่า

แม่ไม่เห็นไม่รู้เรื่องอะไรเลย
นี่เหมือนกับแม่เขียอะไรด้วยนะ

ถ้าดูภาพใกล้เหมือนกับแม่เอาเท้าเขีย

แต่แม่บอกแม่ไม่รู้เรื่องตอนไปคุยด้วยอะค่ะ

ตรงหน้าบ้านตัวเองด้วยหรือเปล่าใช่ไหม

บอกว่าอ้างว่าทนไม่ไหว

คือถึงขั้นแบบถูกทางฝั่งนู้นเนี่ย

คือพ่อเดียวกันกับทางฝั่งของพี่สาว

แล้วก็มีภาพที่เราได้มาวันนี้ก็

ยาพี่สาวนายสมเจตเนี่ยเขาถ่ายคลิปเอาไว้นั่นแหละนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ภรรยาของผู้ต้องหาบอกว่าอย่างนี้
อันนี้ฝั่งของภรรยาของผู้ต้องหานะบอกว่าก่อนหน้านี้
ไอ้เรื่องขโมยกล้วยด่างกันเนี่ย กล้วยด่างที่มูลค่าสองแสนบาท
กล้วยด่างแดงอินโดเนี่ยที่สมเจตไปขโมยเข้ามาเนี่ย
ไกล่เกลี่ยกันไปแล้ว แล้วทางฝั่งของนายสมเจตบอกว่า
เดี๋ยวจะชดใช้ให้ นะซึ่งฝั่งหลานชายเนี่ยเรียกค่าเสียหาย
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แต่สุดท้ายเนี่ยไปไปมามา
ตอนหลังมากลับคำบอกไม่เอาแล้วเงินค่าเสียหาย
แม้จะได้ค่าได้กล้วยคืนมาแล้วเนี่ยนะ แต่ขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแทน
คืนวันเกิดเหตุเธอบอกว่านั่งกินหมูกระทะกันอยู่
ฉลองวันเกิดลูกสาวอยู่หน้าบ้าน จากนั้นฝั่งผู้ตายขับรถกลับมาที่บ้าน
แล้วมีการด่าลักษณะประชดกันมาเรื่องกล้วยด่าง
ถึงขั้นด่ามายังแม่สามีของเธอ ทำให้สามีโมโห
เอาปืนเนี่ยไปยิงที่หลังบ้านหนึ่งนัด แล้วหลานชายก็คือคนที่เจ็บอะ
ก็พูดตะโกนท้าทายมาอีกบอกว่าแน่จริงเนี่ยมายิงในบ้านเลย
อย่าไปยิงตรงอยู่ตรงบ้านตัวเอง สามีก็เลยบุกเข้าไปยิงหลานชาย
แล้วพ่อกับแม่เขาก็ออกมา ก็เลยมีการยิงกันต่อ
ก็เลยทำให้พี่สาวกับพี่เขยเขาเสียชีวิตแล้วหลานชายบาดเจ็บ เขาทำผิดเขายอมรับ
ที่เราคุยกันแล้วว่าให้เขายอมความเขาก็ไม่ยอมเขาบอกเอาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดหนูก็ยอม หนูก็บอกก็ทนแต่เขาก็ด่าว่าทุกวันด่ากระแทกเสียดสีทุกวันด่าถึงเขาด่าถึงบุพการีเขาด่าแม่เขาเนี่ย ทุกวันเขาก็ทนมาตลอด ทนทุกวันทุกวันเราก็บอกว่าถ้าทนฟังไม่ไหวก็ขับรถไปข้างนอกก็ได้เขาก็ไปเขาจะด่าประจำ คนเราบางทีมันก็มีขีดจำกัดความอดทน
หนูก็พยายามห้ามเขาอยู่แต่คืนนั้นน่ะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปก่อเหตุ
ถ้าเขารู้หนูก็ห้ามหนูก็ห้ามเขาอยู่แหละ

อันนี้ในมุมที่ผู้ต้องหากับภรรยาผู้ต้องหาบอกนะฮะ

ให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งผู้ตายเขาด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันศพของสองสามีภรรยานะครับ
วันนี้ญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดใหม่ปีนเกลียวนะครับ
จะมีพิธีชาปนกิจเก้าธันวาคมนี้
ส่วนตัวผู้ต้องหานายสมเจตตำรวจแจ้งข้อหาคือ
ฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่าผู้อื่น
ที่เหลือก็เป็นเรื่องของข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนแล้วก็การยิงปืนนะครับ
นายสมเจตขอใช้สิทธิ์นะไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
โดยอ้างว่าจะกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมหรือว่าทำร้ายร่างกาย
จากทางฝั่งของผู้ตายผู้เจ็บ

ใช่ค่ะแล้วก็คนใกล้ชิดของนายสมเจตผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าก่อนที่จะมาก่อเหตุเนี่ยนะ
เหมือนเขาเครียดมากเรื่องคดีขโมยกล้วยด่างนี่แหละ
ต้องขึ้นศาลยี่สิบสองธันวาคมแล้วก็ถามญาติพี่น้องว่า
จะมีใครช่วยประกันตัวผมไหม
แล้วไม่มีใครตอบอะไรแล้วก็เครียดแล้วก็เนี่ยมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ทีนี้เลยขึ้นสารคดีฆ่าคนตายเลย